ที่ประเด็นแรกนะคะหลังจากที่ชาวเน็ตอย่างเราเราได้ติดตามเสพความดราม่า
ระดับจักรวาลกันไปแล้วสำหรับซุปตาแห่งชาตินะฮะ
โกงยูที่มีกรณีที่หญิงแย้เขามีการวิพากษ์วิจารณ์ทำรายการผ่านยูทูป
คนก็ไปตีถล่มเขาเยอะเลยทีเดียวนะฮะรวมไปถึงคนดังในบ้านเราด้วยหลายคนเหมือนกัน
ที่เป็นแฟนคลับซุปตาเกาหลีคนนี้หนึ่งในนั้นคือคุณโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรค่ะ
โตเองก็มีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะนี่แหละเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียล
อย่างที่บอกไปว่าหญิงแย้มีการพูดเหน็บเรื่องหน้าตาของกงยู
นักแสดงชื่อดังแดนกิมจิคือในเจตนาของหญิงแย้เองเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วเขาคิดยังไงอยู่
แต่ว่าในกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ตามที่ดูคลิปมาเนี่ยก็หัวเราะกันสนุกสนานประมาณนึงนะคะ
มีการแซวเรื่องหน้าตาอะไรกันไปนะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วหญิงแย้เองก็ออกมาโพสต์คลิปขอโทษผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัว
และตอนนี้ภาพอินสตราแกรมของหญิงแย้ภาพโปรไฟล์เป็นภาพสีดำไปแล้วนะคะ
เธอตั้งไม่ให้คอมเมนต์เพราะว่าคอมเมนต์ถล่มเธอเยอะจริง

ไม่ว่าจะเป็นคุณโอปอลปานิสราดีเจนุ้ย
แล้วก็โตศักดิ์สิทธิ์พร้อมใจกันโพสต์ข้อความสนับสนุนซุปตาเกาหลีค่ะ
ที่แต่ละคนเนี่ยมีความชื่นชอบพร้อมทั้งเหน็บไปถึง

พิธีกรคนนี้ว่าการล้อเลียนเรื่องรูปลักษณ์
มันไม่ใช่เรื่องตลกนะมันไม่ขำค่ะ
ล่าสุดพี่โตเองหนึ่งในคนดังที่ออกตัวชัดเหมือนกัน

ก็แจงผ่านสื่อว่าไม่ได้จะมีเจตนาไปตำหนิใครนะ
แต่อยากจะสะท้อนมุมมองว่าทุกคนมีความชอบที่แตกต่างกันก็เท่านั้นเองค่ะ
เจตนาผมคือผมไม่ได้มีอยากจะในแง่ลบอะไรเลยครับ
ผมแค่รู้สึกว่าผมเป็นผู้ชาย
ผมยังรู้สึกว่ากงยูเท่

ผมว่าความหล่อมันไม่ได้อยู่ที่ว่าหน้าตาเป็นอะไรยังไง

ผมรู้สึกว่าโหคนนี้แบบเท่มากเลย

ข้อความในทวิตผมไม่ได้แบบไม่ได้อยากจะตำหนิอะไรใครเลย
ผมอยากแค่แสดงความคิดเห็นของผมว่าขนาดผมเป็นผู้ชายเนี่ยผมยังคิดว่าผู้ชายคนนี้เท่เลยแต่ละคนมันก็ไม่มีไม่มีใคร perfect ทุกคนหรอกอะไรเงี้ยเราก็เราก็ และหน้าที่ของเราก็คือการเป็นการที่เราเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยเราก็ เราก็ ไม่น่าจะไปตัดสินคนอื่นเพราะรูปลักษณ์ภายนอกแค่นั้นเองครับผม คือก็ยังมีคนวิพากษ์วิจารณ์อยู่เยอะนะคะแม้ว่าตัวหญิงแย้เองจะออกมาขอโทษก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะโตเองก็ยัง
ภาพดินเนอร์ระหว่างครอบครัวของตัวเองกับครอบครัวของไบรท์หลายคนเรียกกันติดปากว่าน้องไบรท์ไปแล้วหวานใจนะคะก็ ทำเอากองเชียร์คิดไปไกลว่าเออสองครอบครัวมาเจอกันแบบนี้จะรวมมาพูดข่าวดีของทั้งคู่หรือเปล่าโตเองก็ตอบคำถามตามเดิม ค่ะคุณ จ้ะ
ส่วนจะตอบว่าอะไรไปฟังโตเลยจ้า จริงแล้วเขาเจอกันอยู่แล้วจริงๆก็มี มีรูป

ฉะนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าต้องตื่นเต้นกันขนาดนี้เลยเหรอครับ
เจอกันตลอดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นวันพ่อวันแม่หรือว่าปีใหม่
ผมบอกอยู่แล้วว่าผมไม่ได้ปิดบังอะไรถ้ามีข่าว
หรือว่าถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่หรือว่าเราอยากจะทำอะไรเนี่ย
รับรองว่าบอกแน่ไม่ได้หนีไปไหนแล้วก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเลยครับผม

ตอบคำถามพี่โตถ้าพี่โตบอกว่าตื่นเต้นต้องตื่นเต้นขนาดนี้เลยเหรอ?

แล้วก็ไบร์ทเองก็เป็นถือว่าเป็นสายงานผู้ประกาศของพวกเราเราก็อยากรู้ใช่ไหม
แล้วก็พี่โตเองก็เป็นนักร้องดังเพราะฉะนั้นถ้าแต่งกันแบบนี้ยังไงก็ต้องอยากรู้
ก็ไม่ใช่อิจฉาเลยนะคะก็อวยพรกับเขาด้วยก็ดีใจกับเขาด้วย

ก็ดีใจกับเขาล่วงหน้าไปก่อนเลยคบกันมาตั้งหลายปีแล้วนะคะ